ช่วงนี้เรามาดูเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดกันบ้างนะครับ
ที่อำนาจเจริญสองหนุ่มบิ๊กไบท์สิ้นท่า
ถูกรวบพร้อมยาบ้ากว่า สองพัน เมตรนะครับ
ตำรวจตรวจนับยาบ้าของกลางกว่า สองพัน เมตร

ก่อนหน้านี้ได้รับแจ้งจะมีการส่งมอบยาบ้ากัน
จึงได้ส่งเจ้าหน้าที่ออกตรวจ
บริเวณถนนอรุณประเสริฐฝั่งขาออกตัวเมืองอำนาจเจริญ
ไปจังหวัดยะโสธรหลักกิโลเมตรที่เก้า
ตำบลโนนโพอำเภอเมืองอำนาจเจริญนะครับ
ก็พบชายสองคนพร้อมกับรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์สองคัน
จอดติดเครื่องอยู่ที่ข้างทาง

เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงทำการขอเข้าไปตรวจค้น
ก็พบยาบ้าจำนวนดังกล่าวนี้
ก็เลยได้ควบคุมตัวทั้งสองคนมาสอบสวนขยายผล
ทราบชื่อก็คือนายเดชศรีแก้วพิลาแล้วก็นายอบรุณแก่นของ
ทั้งคู่เป็นชาวจังหวัดยะโสธรนะครับ
จากการสอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสาภาพ
บอกว่ายาบ้าเป็นของพวกเขาจริง
โดยมีคนที่รู้จักกันที่ยะโสธรเป็นคนติดต่อให้
แล้วก็ให้มารับยาในพื้นที่จังหวัดอำนาจริง
ในจุดที่ถูกจับซึ่งจะมีคนนำมาวางไว้
เพื่อที่จะนำไปขายต่อที่ยะโสธรนะครับ

ผู้ต้องหาจะใช้รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์
เนื่องจากเป็นรถที่มีความเร็ว
ตำรวจไม่สามารถไล่ตามได้ทัน
ประกอบกับทำทีเป็นนักท่องเที่ยว

ถูกเจ้าหน้าที่นั้นก็วางแผน
ในการจับกลุ่มตัวได้ในที่สุดครับ

ออกมาจากเรือนจำในคดีครอบครอง
ยาเสพติดโดยผิดกฎหมายแล้วก็

ส่วนคนที่อยู่เบื้องหลังในการสั่งยาบ้า

ตอนนี้ตำรวจก็ทราบแล้วว่าเป็นใครบ้าง

นำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ